นี้นายกรัฐมนตรีนะครับนำคอรมอวางพวงมาลา
เนื่องในวันปิยมหาราชครับเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
อันหาที่สุดมิได้ของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าครับนายเศรษฐาทวีสิน
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังวางพวงมาลา
เนื่องในวันปิยมหาราช หรือวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า
เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ณ พระบรมราชานุสรณ์พระพระลานพระราชวังดุสิต
หรือที่โดยทั่วไปเรียกว่าลานพระบรมรูปทรงม้าครับ
โดยมีคณะรัฐมนตรีหรือคอรมอเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง
สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีรัฐบาลได้ประกาศให้เป็นวันสำคัญของชาติ
โดยกำหนดให้เป็นวันปียะมหาราช
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ ห้า
และกำหนดให้เป็นวันหยุดราชการครับ
โดยหน่วยงานราชการภาคเอกชน นักเรียน นิสิตนักศึกษา รวมทั้งประชาชน
จะไปวางพวงมาลาและดอกไม้สักการะโดยเฉพาะดอกกุหลาบสีชมพู
ที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงมานั่นเองนะครับ

พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ต่างจังหวัดกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดก็นำข้าราชการทุกหมู่เหล่านี่แหละค่ะ
วางพวงมาลาพาไปดูบรรยากาศที่แรกก่อนเลยค่ะ
พาไปที่โคราชนะคะที่โคราชเนี่ยนะคะ
นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
หัวหน้าหน่วยหัวหน้าส่วนข้าราชการทหาร
นำหัวหน้าส่วนข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชน
วางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราชประจำปีนี้
ที่พระบรมราชานุสวรีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะคะ
จากโคราชพาไปดูที่ฉะเชิงเซากันบ้างค่ะ
บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดนายชนละทียังตรง
ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก็นำข้าราชการทุกหมู่เหล่า
วางพวงมาลาหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า อย่างพร้อมเพรียง
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะคะ

บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสัตหีบนายสุนทรมูนาวาระ
นายอำเภอสัตหีบก็นำข้าราชการทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจ
นักเรียนนักศึกษาเหล่ากาชาติ
ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่สัตหีบ

วางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราชเช่นกันนะคะ